สนับสนุนโดยหน้ากากผ้าบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง
ปกป้องคุณได้มากกว่า ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาที่ข่าวในลักษณะของคดีความนะคะเป็นคดีที่เราเคยคุยกันในรายการถามตรงๆด้วยนะคะ
เหตุเกิดเนี่ย เหตุของข่าวเนี่ยเกิดแปดมีนาคมปีที่แล้วคือหกสองนะคะแล้วก็ถัดจากนั้นไม่กี่เดือนเราก็ได้สัมภาษณ์ข่าวนี้กันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
ทางผู้เสียหายนะคะครอบครัวผู้ตายเนี่ยก็เริ่มไม่แน่ใจการทำคดีของตำรวจในพื้นที่ก็เลยปรึกษาทนายรณรงค์นะคะ
แล้วก็ทนายรณรงค์ก็พาไปที่กองปราบเพื่อขอให้เป็นผู้ทำคดีนี้จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้านับจากวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะมันก็ปีเศษแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการเอ่อเรียกร้องคดีเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีความคืบหน้าเหมือนเดิมเลยคือลักษณะของการเป็นข่าวเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะคือมองว่าไม่คืบหน้าก็เลย มาร้องที่ส่วนกลางอีกครั้ง

พูดอ่าเพื่อนบ้านมาพูดบอกว่ามันมันน่าจะเป็นเรื่องอื่นนะอ่าเขาได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยนะนะคะทีนี้ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจยังไม่ยังไม่เผาศพแล้วก็มีการชันสูตรอีกรอบหนึ่งในอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งผลออกมาเป็นลักษณะของสาเหตุการตายที่เกิดจากขครับ องแข็งไม่มีคมกระแทก อ่าในรายละเอียดอื่นยังมีอีกนะคะ ครับ
แต่ทีนี้สงสัยเพื่อนบ้านมาบอกก็เลยไปตรวจอีกที่หนึ่งก็คือมันไม่ได้คือคือมันไม่ได้มีเงื่อนงามอะไรที่ว่าตรวจยากระบุไม่ได้รอผลชนสูตรยังไม่ออกไม่มีอะไรเลยครับคือออกมาหมดแล้วเรียบร้อยครับคือคือปมปัญหามันอยู่ที่ว่าคนต้องสงสัยต้องสงสัยนะคะใช้คำว่าต้องสงสัยก่อนคนต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับสาเหต
กันตายเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของตำรวจ อ่าก็เลยทำให้ทนายรณรงค์ต้องพามาร้องตั้งแต่เมื่อปี ปีที่แล้ว นะคะเดี๋ยวขออนุญาตทนายรณรงค์แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบสัญญาณนะคะจะได้คุยไปพร้อมกันเลยนะคะเราคุยกันกับ ในพื้นที่ ครับ ครับ
ปฐมภพนมจันทร์นะคะเป็นน้าของผู้เสียชีวิตนะคะคุณปฐมภพสวัสดีค่ะ ค่ะคุณปฐมภพค่ะดิฉันนั่งอยู่ใน ครับสวัสดีครับ
การกับทนายรณรงค์ด้วยนะคะเอาอย่างนี้ตอนแรกจะให้ทนายรณรงค์คุยรายละเอียดแต่ทีนี้ถ้าได้สายแล้วคุณปฐมภพเอาจนถึงตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตกลงตอนนี้คดีอยู่เป็นของกองปราบ
หรือคดีอยู่เป็นของสพพื้นที่คะ ตอนนี้เป็นของกองปราบแล้วนะครับ
เพราะว่าไป แจ้งความไว้กองปราบรับเรื่องไว้แล้วกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
อันนี้หมายถึงรับเรื่องตั้งแต่เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วหรือว่าเพิ่งจะรับเรื่องรอบล่าสุดคะ
เมื่อครั้งล่าสุดครับครั้งครั้งที่แล้วที่ท่านรณรงค์
ก็มันมันมันจบเกี่ยวกับ ใจการตายนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของอาญานะครับ อ่า
ตอนนี้กองปราบปราม รับเรื่องไว้แล้วครับ อ่าทีนี้ตอนนี้ถ้าเป็นคดีของกองปราบอีกเนี่ยนะคะ
คือกองปราบ บอกไหมคะว่าขั้นตอนมันถึงไหนแล้วเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
เพราะว่านับจากวันเกิดเหตุมันมันก็ปีเสร็จแล้วนะคะคุณน้า ครับผมห้าร้อยกว่าวันแล้วครับ
อ่ากองปราบบอกไหมคะรอบล่าสุดเนี้ยค่ะรับเป็นคดีอาญา
กองปราบบอกไหมคะว่าต้องรออะไรอีกไหมคะ ก็ตอนนี้กำลังดำเนินการคิดว่าประมาณสัก
ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ
ไม่เกินสองอาทิตย์ก็ สามารถจะ ลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
กองปราบจะลงไปพื้นที่ใช่ไหมคะ คุณน้าตอนที่ ครับผม
ตอนที่ขึ้นมารอบล่าสุดเนี่ยนะคะเอ่อเท่ากับว่าเหมือนกับเราให้กองปราบ
เอาคดีมาทำมาทำเองเลยถูกไหมคะถูกต้องครับเพราะว่าในที่
ท่านผู้ว่าประชุมท่านสั่งการเพราะว่าญาติทางญาติและครอบครัวผู้เสียหาย
ต้องการให้กองปราบปรามเข้า ที่คลายคดีนะครับ อ่าถ้าถ้าเล่าย้อนนะคุณน้า
คดีนี้เนี่ยเอ่อเป็นของโรงพักรัศดาใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ ทีนี้พอเราเห็นว่าไม่คืบหน้าเรามาร้องกองปราบ
ตอนนั้นที่มาร้องกองปราบเนี่ยคือให้ให้กองปราบสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิตเหรอคะ
รอบรอบรอบแรก เพราะว่าทางสพรัศดา
คือเนื่องจากเราไม่ได้ตามคดีนี้เนี่ยราวสักปีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คือเราเราเล่าย้อนเหตุการณ์กันหน่อยก็คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่

เหตุการณ์เนี่ยก็คือหลานชายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ก็คือหลังบ้านตัวเองนั่นแหละห่างจากบ้านมาสักสองร้อยเมตรใช่ไหมตามข่าว ครับ
ครับผม ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยสรุปว่าเป็นการถูกไฟดูดแล้วก็ หน้าจมน้ำเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าจนกระทั่งระหว่างจัดงานศพเนี่ยนะคะทางเพื่อนบ้านมาบอกว่าได้ยินเสียงคนร้อง อ่าตอนตอนจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคนร้องแล้วก็เหมือนกับสงสัยกันว่าไม่น่าจะเป็นเพราะว่าไฟดูดเนาะ ครับ
ใช่ครับ ขออนุญาตนะครับท่านตั้งแต่ ต้นแล้ว ตั้งแต่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตก็ไม่เชื่อว่าไฟฟ้าช็อตครับ ใจเพราะว่า กระแสไฟฟ้าไม่ได้ปล่อยไปและก็สายไฟฟ้าไม่ได้ปอกออกทีครับค่ะ เอาเลยค่ะ อืม
กว่าจะถึง ขั้นตอนใช้ไฟฟ้าก็ประมาณเป็นอาทิตย์นะครับที่ผู้เสียหายได้แจ้งผมมาคือทุกขั้นตอนจะมาแจ้งคือบ้านอยู่ติดกันนะครับ อืม
ใหม่ใช่ไหมคะ อ่าซึ่งเขาบอกว่าถูกกระแทกของ ครับผม
ของไม่มีคมใช่ไหมคุณน้า ค่ะแล้วเรายังไงต่อคะ ครับผม
ก็ตกลงผมก็ได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะครับตอนนั้นก็ได้รับความเมตตาจากท่าน
เรียกประชุมครับเพราะว่ามันย้อนแย้งกันอยู่ครับ
ผลการพิสูจน์ มันหาสาเหตุที่แท้จริง
ไม่น่าจะเป็นเพราะปล่อยควายจอด

ตอนที่เรียกประชุมกันเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ

ประมาณที่ว่าเดือนเดือนที่แล้ว

ว่าเรียกใครมาประชุมพร้อมกันบ้างคะ

หัวหน้าอายการท่านหัวหน้าอายการ
แล้วก็ท่านผู้การจังหวัดตรัง

แล้วก็ ญาติของผู้เสียหายนะครับ

ค่ะแล้วได้ได้สรุปความว่ายังไงคะคุณน้า
ก็มันต้องดำเนินคดีอาญานะครับ

ของไม่มีคมกระแทกเสียชีวิตใช่ไหมคะ

เข้าที่หัวใช่ไหมคะครับผม

บาดแผลมีอะไรหลายที่
ครับ อ่า เพราะว่า

สาเหตุการตายเนี่ยมาจากการโดนทำร้ายแน่

แล้วผู้ต้องสงสัยยังเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดิมไหมคะ

แล้วก็มีหลักฐานเพิ่มเติมอีกหน่อยครับ
แต่ว่าตอนนี้เก็บเป็นความลับอยู่ก่อนครับ
ได้ได้คุณเก็บเป็นความลับไว้ก่อนได้
คุณน้าประถมภพคะเดี๋ยวจอมขวัญเนี่ยจะถามนะ
แต่ว่าคุณน้าอยากจะบอกไม่อยากจะบอก
หรืออยากจะบอกแค่ไหนไม่ว่ากันนะคะบอกได้เลย
อันนี้ต้องเก็บอันนี้บอกไม่ได้อันนี้ขอไม่ตอบพูดได้เลยนะคะ
ทีนี้วันที่ประชุมกันเนี่ยมีทั้งอายการมีทั้งตำรวจมีทั้งผู้ว่า
แล้วก็ญาติญาติของน้องเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายก็คือว่ายังไงต้องมีการดำเนินคดีอาญาใช่ไหมคะ

แล้วขนาดคุยกับผู้ว่าแล้วแล้วแล้วก็ผู้การจังหวัดแล้วแล้ว
มันไปติดขัดตรงไหนต้องมากองปราบอีกทีอะคะ
ก็ไม่ติดขัดครับแต่ว่าทางผู้เสียหาย
ไม่ต้องการให้พื้นที่ทำมาเพราะว่าใช้เวลาไปเยอะแล้วครับ

แล้วแล้วผู้ว่ากับผู้การจังหวัดเดี๋ยวนะคะเอาผู้การจังหวัดก่อน
ผู้การจังหวัดก็ก็ไม่ว่าอะไรเหรอคะ
จะมาให้กอง มีมีมติในที่ประชุมร่วมกันครับทั้งสามฝ่ายครับ

ทีนี้เราก็เลยมากองปราบพอมากองปราบเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนก่อนที่จะมากองปราบตอนที่คุยกันเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ
ผู้ว่าท่านบอกไหมหรือว่าผู้การจังหวัดบอกไหมว่า
เดี๋ยวเราเรียกคนต้องสงสัยครอบครัวผู้ต้องสงสัยมาสอบ

ก็น่าจะไม่ครับเพราะว่าทางทางญาติมันมันเกินเวลาแล้วครับผม
คิดว่าไม่เอาห้าร้อยห้าร้อยกว่าวันน่าจะถ้าดำเนินการมันคงคงจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
คือเราไม่เอาอะไรแล้วแหละพื้นที่เราให้กองปราบทำอย่างเดียวใช่ไหม
ครับทางคณะญาติเขา ลงมติกันแบบนั้นนะครับ
เพราะว่าไม่ต้องการแล้วครับอ่า
ทีนี้คุณน้าค่ะคุณน้าถือสายกับเราตลอดรายการนะคะ
เดี๋ยวจอมขวัญสลับมาหาทนายรณรงค์หน่อยนะคะ
ทนายรณรงค์ค่ะถ้ารักษณะแบบนี้ก็คือ
คืออย่างนี้ถ้าสมมุติเป็นผู้ว่าเรียกประชุมทั้งหมด
ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ผู้เสียหายถูกไหมว่าเขาจะใช้กลไกไหน

ถ้าจะโอนคดีมากองปราบเนี่ยจะต้องเป็นทางผู้บังคับบัญชา
หรือทางพบตรเป็นคนสั่งโอนมา
แต่นี่ก็เวลามาร้องกองปราบก็มาร้องนี่มาร้องนี่
คือการการร้องเนี่ยมันร้องได้แต่ว่าตามขั้นตอนเนี่ยเขาจะมีการส่งชุดสืบสวนเข้าไปดูให้
แต่การจะโอนคดีมาเนี่ยต้องอาศัยคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ซึ่งการเสนอเรื่องเนี่ยจะมีสองส่วนก็คือหนึ่ง
ทางครอบครัวไปยื่นเรื่องที่กองปราบปรามให้มีให้ให้ทางผู้การกองปราบเนี่ย

ให้พบตรมีคำสั่งโอนคดีจากที่ตรังมาที่กรุงเทพ
ถึงจะมีอำนาจสอบสวนเข้าไปทำคดีได้อันนี้คือขั้นตอนทางกฎหมาย
แต่ว่าถ้าดูอย่างนี้ยังไงก็คงได้แล้วมั้งคะ
ก็กองปราบบอกว่าอีกสองอาทิตย์ลงพื้นที่แล้วนี่
เป็นดุลพินิจของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ท่านจะสั่งโอนคดีหรือไม่สั่งโอนคดี
หรือทางกองปราบจะรับมาทำเองก็สามารถสั่งได้
แต่ถ้าเหตุผลของคุณน้าที่บอกว่ามันตั้งห้าร้อยวันแล้วเนี่ยนะคะ

ดุลพินิษฐ์ของทางผู้บังคับบัญชาเลยครับ

แต่ว่าท่านจะส่งชุดสืบสวนเข้าไปสืบสวนให้
ก็สรุปมาในแนวทางเดียวกันเลย

แต่เข้าใจว่าน่าจะยังไม่มีพยากฐานที่ชัด
ว่าใครเป็นคนกระทำความผิด อ๋อคือการที่การที่กองปราบลงพื้นที่เนี่ย
อาจจะไม่ได้แปลว่าโอนคดีจากพื้นที่มาทำอาจจะเหมือนกับส่งชุด ไปช่วยสืบ
ช่วยสืบกับตำรวจพื้นที่เจ้าของคดีนั่นแหละอย่างนั้นเหรอครับอ่า
คุณคุณน้าค่ะ ค่ะที่กองปราบที่กองปราบจะลงพื้นที่สองสัปดาห์ที่
ภายในสองสัปดาห์นี้เนี่ยคือแปลว่าเขาส่งชุดลงไปช่วยตำรวจ
โรงพักพื้นที่หรือว่าหรือว่าเขาเอาคดีมาทำเป็นของกองปราบแล้วคะ
ตอนนี้ครับได้รับความเมตตากรุณากับท่านอัจฉริยะครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาได้ส่งชุด ชุดเล็กลงมาครับชุดสอบสวนของ
กองปราบมาหาข้อมูลในพื้นที่แล้วก็เสนอไปผู้บังคับบัญชาแล้วครับ
เมื่อวานนะครับ อ๋อแล้วตำรวจในพื้นที่ว่าไงบ้างอะคะ
คุณน้า ก็ไม่ไม่กัดกล้องครับไม่กัดกล้องนะ
ตอนนี้คือให้กองปราบลงมาทำเพราะเพราะว่าญาติคือญาติเขาไม่
กว่าวันมันก็พอสมควรแล้วครับ ค่ะคุณน้าปัญหาจริงๆของคดีนี้เนี่ย
มันเอ่อเอางี้นะคะถ้าเอาเอาตามข่าวเก่า
ก็คือผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะก่อเหตุจนทำให้หลานคุณน้าเสียชีวิตเนี่ย
เป็นลูกบุญธรรมของตำรวจอ่าอันนี้ข่าวเก่า
ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดิมถูกไหมคะ ครับ
ก็คนเดิมยืนยืนยันครับว่า ที่เกิดเหตุเป็น โดยที่
ที่ปิดนะครับที่ค่อนข้างจะจำกัดใครเข้าออก คือนับคนได้นะครับ อืม
เคยเข้ากี่คนเพราะเป็นผมเลี้ยงวัวมาครับ
เป็นคอกวัวเลี้ยงวัวในอาณาเขตบ้านนะครับประมาณสัก
ในทั้งหมดมันเจ็ดสิบกว่าได้นะครับอย่างนั้นแต่ว่าคนก็ออกกี่คนก็นับได้นะครับ
มันไม่ใช่ที่สลับซับซ้อนนะครับตัวละครอยู่ไม่กี่กี่คนนะครับ ค่ะ
ครับ แล้ว แล้วคือตำรวจที่บอกว่ามีลูกลูกชายบุญธรรมเนี่ย
ตำรวจคนนั้นเนี่ยเป็นตำรวจที่อยู่โรงพักรัศดาป่ะคะ ครับผม
เอาอย่างนี้เวลาเดินเรื่องหรือไปถามความคืบหน้าอะไรกัน
ก็เจอหน้ากันตลอดสิคะ ก็เจอเจอบ้างครับเป็นบางครั้งครับ อ่า
ได้พูดได้คุยอะไรกันบ้างไหมคะ ไม่ไม่ได้คุยครับ
ไม่ได้สนิทสนมอะไรเป็นการส่วนตัวนะครับ อ่าแล้วแล้วเขาได้พยายามมาติดต่อพูดคุยอะไรไหม
ทำความเข้าใจไหมว่าเออใช่หรือไม่ใช่หรือเออเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
เขาพยายามมามาพูดคุยกับคุณน้าไหมกับครอบครัวไหมไม่ไม่ไม่มีครับ
อ๋อเหรอคะ แล้วแล้วตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ไหมคะ ครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่าไปไม่ไม่ไม่อยู่ ตั้งแต่โน้นแล้วครับ ก่อนหรือว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่อยู่แล้วครับ
อ้าว ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ อะทนายรณรงค์แบบนี้ก็ก็ อาจจะไม่ได้ตัวอย่างเงี้ยเหรอ ครับผม
ตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะต้องอยู่ที่ว่าทางพนักงานสอบสวนตามตัวมาออกหมายเรียกมาได้แค่ไหน
เพราะต้องเอามาสอบสวน คุณน้าค่ะ ผู้ชายคนที่เป็นคนต้องสงสัยนี้เนี่ย ครับผม
อยู่บ้านคุณพ่อเขาที่เป็นตำรวจรัศดาป่ะคะ ตอนนี้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
หมายถึงตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเลยคือเขาก็อยู่บ้านคุณพ่อเขาที่เป็นตำรวจพื้นที่ป่ะคะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ครับเพราะว่าบ้านอยู่อยู่ติดกับผู้ตายอยู่อยู่ใกล้กันครับแค่
แม่น้ำกั้นแม่น้ำธรรมชาตินะแม่น้ำลำคลองไงครับ อ่า
ก็คือผู้ตายกับผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นเพื่อนกัน อ่าตามข่าวก็คือคาดว่าอาจจะผิดใจกันเรื่อง ครับผม
เรื่องผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่าแต่ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ย ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าเขาหายหายไปไหนและหายไปเมื่อไหร่จากบ้านของเขาซึ่งอยู่ใกล้บ้านผู้ตายถูกไหมคะ
ครับผม ตั้งแต่ตั้งแต่ไปอยู่ด้วยกันที่ภูเก็ตแล้วก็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
ก็ตั้งแต่วันเสียชีวิตแล้ว คุณคุณน้าสองสองสองคนนี้นะคะ
หมายถึงผู้ตายกับผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าบ้านอยู่ติดกันนะครับอ่า
แล้วก่อนหน้านี้เขาเคยมี มีเรื่องมีราวอะไรกันไหมคะ
มีเรื่องที่เป็นเรื่องที่ว่าน่าจะ เป็นไปได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นหลานก็เป็นเด็กที่ทำงานคงจะไปมั่วสุมอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายถึงคือเรื่องผู้หญิงเหรอคุณคุณน้าหรือหมายถึงเรื่องอะไร
ไอ้สามคนนี้ขั้นขั้นต้นก็รู้เรื่องการเสียชีวิตอยู่แล้ว
มีแขวนผู้ตายแล้วก็ไอ้ ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนะ
สอง ไอ้แขวนคู่นี้ครับผู้ต้องสงสัยครับสามคนนี้รู้เรื่องครับ
เดี๋ยวนะคะมีผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นเป็นเพื่อนผู้ตายแล้ว
แล้วคนที่ต้องสงสัยเนี่ยเขาก็มีแฟนของเขาเหรอคะ
ครับเป็นของเขาด้วยครับเพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปลบออกนะครับสาเหตุ
มันต้องมีสาเหตุเพราะว่าผู้ตายเสียชีวิตก็เอาโทรศัพท์ไปลบ
ลบออกตัวกลับออกเลยครับ อืม และ
แล้วตัวตัวผู้หญิงค่ะตัวน้องผู้หญิงที่เป็นแฟนกับผู้ต้องสงสัย
นี่เขายังอยู่ยังอยู่ในบริเวณนั้นไหมคะ
ไม่อยู่ในพื้นที่ครับตอนนี้ไม่อยู่ครับ

กรณีเรื่องของโทรศัพท์เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาคุยนะคะ

แล้วน้องผู้หญิงที่บอกว่าเป็นแฟนผู้ตายเนี่ย
น้องผู้หญิงเองตอนก็เป็นคนในพื้นที่ไหมคะคุณน้า
ไม่ใช่ครับ อยู่อยู่อยู่ที่ตังครับ อยู่รู้สึกว่าอำเภอเมือง แต่วัน

ไปทำงานที่ภูเก็ตนะครับ แล้ว
แล้วเขาได้ติดต่อมาบ้างไหมคะนับตั้งแต่เกิดเหตุอะค่ะ

อืมคุณน้าจนถึงตอนนี้นะคะ
ถ้าเรานับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เราเจอกัน
แล้วก็เป็นข่าวว่ามาร้องกองปราบเนี่ย
มีพยานหรือว่าหลักฐานเพิ่มเติมจากตอนนั้นเยอะไหมคะ
มีมีครับมีคิดว่าจะเป็นฉนวนที่สามารถรู้ตัวคนร้ายได้ครับ
อ่าแล้วได้บอกตำรวจไหมคะว่าคนที่เราสงสัยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ย
ตำรวจก็รู้ครับพื้นที่ก็รู้หมดนะครับ อ๋อ คิด

ถ้าจะหาจริงมันต้องเจออยู่แล้ว
ค่ะก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็เห็นว่ามันปีปีกว่าแล้วเนอะคุณน้า

ครับผม

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อในเรื่องของหลักฐานที่บอกว่าโทรศัพท์ของผู้ตายเนี่ยถูกเอาไป
แล้วก็ข้อมูลในนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีด้วยเนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยนะคะเป็นเป็นของ โรงพักรัศดานะคะ ในพื้นที่นะคะ
ซึ่งถ้าตามที่คุณน้าบอกก็คือว่าเหตุที่ทำให้ไม่ไม่ไว้ใจก็คือว่า
เอ่อ โรงพักนี้มีตำรวจคนหนึ่ง
ทนายรณรงค์อธิบายให้ฟังหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมา

ว่าศพนี้ตายโดยธรรมชาติ

สรุปว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติเขาก็จะตั้งรับเป็นคดีอาญาต่อว่าเป็นคดีฆาตกรรม
หาสาเหตุหามาว่าใครเป็นคนทำให้ตาย เข้าใจว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
แต่ทำช้าไปหน่อยนะเป็นปีแล้วอะ
คือจะบอกว่าจริงแล้วคือตั้งแต่คราวที่แล้วที่มาออกรายการกัน
แล้วก็ที่ร้องกองปราบมาออกรายการกันคือจริงอันนั้นน่ะชนสูตรจบแล้วถูกไหมคะ
ตอนนั้นยังครับตอนนั้น ตอนนั้นเขาสรุปว่า ไฟฟ้าช็อตตาย แต่ผลชนะสูตรออกมาแล้วนะ
ไม่แต่ไม่มีผลชนสูตรที่ออกมาว่าโดนของแข็งอ่า ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นตำรวจในพื้นที่ยังสรุปไฟฟ้าช็อตตาย
กระทั่งมาร้องที่กองปราบรอบนั้นก็มีการเอาคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่
มีการส่งตำรวจจากทางจังหวัดตรังผู้การท่านสั่งลงมาเราก็มาทำใหม่
แล้วก็ปรากฏว่าผลก็ออกมาว่าถูกฆาตกรรมแต่เข้าใจว่ายังหาหลักฐานเพิ่ม
ไม่เจอว่าใครเป็นคนฆ่าอยู่ อืม คุณคุณน้าค่ะอยู่ในสายนะคะ
คะ ค่ะคุณน้าตำรวจเนี่ยตำรวจได้เป็นคนหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้ ครับผม
หรือว่าทางครอบครัวเป็นคนหาเองคะ ก็ทางตำรวจไม่มีครับ
เพราะมันมีการตั้งประเด็นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วมันจะหาที่ไหนได้อะครับ
แล้วทางครอบครัวไปไปได้หลักฐานหรือว่าได้มาเป็นพยานคะ
ก็มี หลักฐานบางอย่างที่สามารถคิดว่าสามารถจะจับกุมผู้ร้ายได้นะครับ
มันชัดไหมคุณน้า น่าจะชัดครับน่าจะชัดพอ
ถึงขนาดระบุตัวคนได้เลยไหมคะว่าเป็นคนไหน
ครับผม อ่าคุณน้าตำรวจกองปราบที่บอกว่าเดี๋ยวภายในสองสัปดาห์นี้
จะลงพื้นที่เนี่ยนะคะคือ พอเขาลง คือตำรวจกองปราบเนี่ย
ได้รู้แล้วว่าคุณน้าหรือว่าที่บ้านมีอะไรในมือถูกไหมคะ
ครับผม แล้วเขาบอกไหมว่ามันพอหรือไม่พอคะ
เขา คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าได้สอบสวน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

ปราบปรามได้กล่าวไว้นะครับ สามารถ ดำเนินการได้ ซึ่ง ซึ่งซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีข้อมูลข้อมูลที่จะบอกอะไรบ้างคะคุณน้า
ก็มันเป็นจุดสำคัญผมคิดว่าในเรื่องคดีนะครับ เพราะว่าทางมันจำกัดนะที่ที่พื้นที่จำกัด
ถ้าว่าไม่ติดต่อทางโทรศัพท์จะไม่มีใครรู้ เพราะว่าคนที่รู้ก็ต้องสนิทสนมกับผู้ตายเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นที่จำกัดทางเข้าทางยากนะทางเข้ามันลำบากนะ มันเข้าได้ทางเดียว
หมายถึงจุดเกิดเหตุใช่ไหมคะ ครับผม คุณน้าหมายถึงว่าถ้าใครสักคนจะไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยต้องถามผู้ตายเหรอคะ
ครับผมไปเฉยๆไปไม่ได้ต้องผ่านทาง บ้านผู้ตายทางครอบครัวพ่อแม่เขาคงจะเห็นนะครับ
ใครเป็นคนที่เข้าไปแก้ไขข้อมูลในในโทรศัพท์คะ
ตอนนั้นที่ผมสงสัยก็คือ
คิดว่า ผมเรียนตามกองปราบ
ตามแล้วท่านบอกว่าไม่มีปัญหาครับ
คิดว่าจะกระจ่างออกมาได้ครับ
แต่ว่าคนที่เราสงสัยที่คิดว่าเป็นแฟนผู้ตาย

ซึ่งตำรวจยังไม่ได้ฟันทงว่าถ้ามีการลบข้อมูลจริงเป็นใครลบใช่ไหมคะ
ก็แจ้งความไปสาเหตุแบบนั้นนะครับให้ดำเนินสอบสวนสืบสวน
ว่าสาเหตุที่ลบลบไปทำไมมันต้องมีสาเหตุนะครับ
อยู่เฉยจะไปรบโทรศัพท์ของคนอื่นมันก็มัน ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
คุณน้านอกนอกเหนือจากพยานเออขออภัยค่ะนอกเหนือจากตัวหลักฐานเองแล้วเนี่ยพยานเนี่ยมีหลายคนไหมคะ
พยานก็สิ่งแวดล้อม ก็ถ้าระบุชื่อเดี๋ยวทาง ไม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องแต่ว่ามีมีคนที่เป็นพยานให้ใช่ไหมคะ
มีมีครับทางกองปราบปรามเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ลงมาเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ท่านอีกที
บอกแบบนั้นว่าอะไรเป็นยังไงครับ
คุณน้าคือตอนที่ตอนที่มันเป็นข่าวตั้งแต่ปีที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่ามีเพื่อนบ้านได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยเวลาใกล้เคียงกับ
น่าจะเป็นเวลาที่ผู้ตาย ประสบเหตุนะคะ
ซึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่มพยานที่ได้ยินเสียงตอนนั้นใช่ไหมคะ

คุณน้าคุณน้าอยู่ใกล้คุณแม่ด้วยไหมคะ

ได้เดี๋ยวทางเดี๋ยวทางรายการขอพักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอขอเป็นสายคุณแม่เครือวันอีกหนึ่งท่านนะคะคุณน้า

ทนายรณรงค์ตอนนั้นเนี่ยที่เราคาดการณ์กันว่าสาเหตุ
การตายน่าจะมาจากประเด็นชู้สาว
ใช่ไหมคะคือเอาตามข่าวเลยนะคะคือ

อาจจะมีความสัมพันธ์กับผู้ต้องสงสัยคนนี้

ก่อนที่จะเกิดเหตุจนเสียชีวิตเนี่ย

ลาไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกัน
มันเลยเป็นเหตุสงสัยไงฮะว่าเกี่ยวข้อง

คือณตอนนั้นที่ทนายรณรงค์ทำรับทำคดีตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะคะ

ถือว่าเป็นหนึ่งในคนต้องสงสัยว่ามีส่วน

ก็เขาสงสัยว่าต้องรู้ต้องรู้บ้าง

งั้นถ้าฟังจากคุณน้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
หมายถึงว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะไม่ได้มีคนเดียว

คงไม่ได้มีเหตุที่ผู้หญิงจะต้องไปกระทำแบบนั้นนะ

เราคุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่เครือวันสิทธิ์คชวัน

สวัสดีค่ะ
คุณแม่ถามสั้นก็แล้วกันเนอะนะคะ

คุณแม่ได้ติดต่อกับทางแฟนของน้องไหมคะ
ไม่ได้ติดต่อเลยอ่า

หรือว่าได้ติดต่อกับทางครอบครัวมาไหมคะ

อ๋อ น้องสาว

อ่า เสียชีวิตแล้ว

เขาก็มา
ตอนที่เอาศพไปตั้งไว้ที่วัดเนี่ย

ค่ะ เขาก็คุยเป็นบางอย่าง

คุณแม่เอ่อลูกชายเนี่ย

ลูกชายได้มาเล่าให้ฟังไหมคะว่ามีเรื่อง
กับเพื่อนคนนี้ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัย

ก็บอกว่าถ้าเขาเป็นอะไร

ไอ้สามสี่คนนี้รู้หมดเลย

ไปอยู่ที่เดียวกันอะ

เรื่องที่คาดว่าจะเป็นปมที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ

แล้วก็แฟนเพื่อนแล้วก็แฟนตัวเขาใช่ไหมคะ

คุณแม่จนจนถึงตอนนี้เนี่ย หลังจากเกิดเหตุนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับมา
ไม่ว่าจะเป็นแฟน เพื่อนหรือแฟนเพื่อน
ไม่มีใครติดต่อมาที่ตัวคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีอ่า
คุณแม่จากที่ครอบครัวมีพยานหลักฐาน
คุณแม่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสามารถเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุได้ใช่ไหมคะ
อ่า

ยังไงขอบคุณคุณแม่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลองดูคดีกันต่อค่ะ

คุณแม่ค่อนข้างพูดน้อยตั้งแต่คราวที่แล้วนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคุณน้าที่เป็นคนเดินเรื่องให้
คือถ้าสมมุติมาถึงขั้นนี้แล้วแล้วเดี๋ยวกองปราบลงไปแล้วเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นการทำสำนวนให้เป็นคดีอาญา
แล้วก็ส่งฟ้องศาลคงไม่มีปัญหาใช่ไหม
นั่นแหละครับปัญหาถ้ามันไม่มีปัญหาไม่มากองปราบหรอกครับ
แสดงว่าท้องที่หาหลักฐานไม่ได้ว่าใครฆ่าหลักฐานที่จะพิสูจน์ในชั้นศาลแล้วให้ศาลเชื่อได้เนี่ย
แสดงว่ายังขาดอยู่ เอาแต่ครอบครัวเขาดูมั่นใจนะ
มันก็ต้องดูทางกฎหมายด้วยว่ามันฟังได้ทางกฎหมายไหม แต่ตอนนี้เบื้องต้นที่ฟังดูเหมือนว่า
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยยังไม่ถูกเอามาสอบสวนเลยอันนี้ผมว่าชุดสืบสวนในพื้นที่นี่มีปัญหาแล้วนะ
การที่ตามตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำไม่ได้เนี่ยมันทำให้คดีล่าช้าออกไปอีก อืม
คือหมายความว่าต่อให้มีหลักฐานหรือพยานอื่นที่เป็นพยานแวดล้อมเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะได้ยินเสียงพอดีเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือยังไงต้องได้ตัวคนต้องสงสัยมาสอบหรือไม่ก็
ผู้หญิงอีกสองคนที่เกี่ยวข้องคือต้องต้องถูกสอบก่อนใช่ไหมผู้หญิงเขาไม่ได้หนีไปไหน
แต่ผู้ชายเนี่ยมันอยู่ไหนอะ มันต้องเอามาสอบครับ
แต่หลักฐานต้องต้องฟังได้ในศาลด้วยทางกฎหมายนะ แล้วกองถ้าสมมติเป็นกองปราบลงไปจากส่วนกลางนะ
ตอนนี้ที่มันเลยมาปีกว่าแล้วนี่มันจะหาอะไรเจอคะผมว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
แต่ว่าต้องตามตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำก่อนว่ามันมันเกี่ยวข้องยังไงกันบ้าง
ทุกอย่างมันสามารถทำได้หมดแหละครับ อ่าคดีนี้นี่ตอนที่ตอนที่ทำตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
เอาสุดท้ายแล้วคือคดีนี้ที่มันยากมันยากเพราะอะไร
เพราะถ้าฉันอ่านว่ามันไม่ยาก มันไม่มีประจักษ์พยานอืม
เห็นขณะกระทำความผิด อืม แล้วก็พอเกิดเหตุเนี่ยพอไปสรุปจากโรงพยาบาลแห่งแรกเนี่ย
บอกว่าไฟช็อตเสียชีวิต อืม ก็ปรากฏว่าเอ่อพอทอไม่ได้เก็บละเอียด อืม
พอไม่ได้เก็บละเอียดเสร็จปุ๊บ มันก็จะคล้ายกับคดีของน้องชมพู่
หรือเปล่า อืมโอ้ยไม่ต้องโยงดีกว่าไหม นะอ่าแต่ว่าโอเคมันก็มีความ ครับ
ยากของมันในแต่ละคดีแหละคดีนี้ก็เป็นหนึ่งคดีที่ทนายรณรงค์มองว่า
มันก็ไม่ง่าย มันไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนั้น อ่า
ท้องที่ขยันมากกว่านี้อีกสักหน่อยนึง อืมแต่ส่วนว่ากองปราบจะรับมา
เป็นคดีหมายถึงว่าคือโอนมาทำเองเลยหรือเปล่านี่ยังยังไม่ทราบ แต่ผม
ว่ากองปราบควรจะต้องรับมานะเพราะว่าท้องที่เขาน่าจะไม่ทำ
ทำไม่ได้อืมอาจจะเกินศักยภาพเพราะห้าร้อยกว่าวันแล้วอะ
ยังทำไม่ได้เลย อืมวันนี้หมดเวลาของรายการค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราตามคดีนี้กันต่อนะคะเพราะว่า ถ้าน่าจะออกจากออกรายการเรา
นี่ก็ปีเสร็จเหมือนกันถ้านับจากเกิดเหตุเนี่ย
ก็เกือบเกือบจะสองปีเต็มแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทนายรณรงค์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ